คุณผู้ชมครับจังหวัดชุมพรเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจังหวัดพื้นที่ภาคใต้นะครับ

ธรรมท้องถิ่นเอาไว้ได้เป็นอย่างดี

ติดตามพร้อมกันกับคุณอรพันธ์ขันทองคำครับ
บ้านไม้กว่าพันหลังคาเรือนที่เห็นนี้
นี่คือชุมชนมาบอมริตตำบลดอนยางจังหวัดชุมพร
ชุมชนคนไทยเชื้อสายจีนที่มีอายุนานกว่าครึ่งศตวรรษ
เป็นหลักฐานยืนยันการเข้ามาตั้งรกรากถิ่นฐานของคนจีนในอดีต
ชาวจีนเริ่มอบพยพย้ายถิ่นฐานจากประเทศเกิด
เข้ามาตั้งรกรากที่บ้านนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก่อนกระจายเข้ามาอาศัยที่บ้านมาบอมริตหรือบ้านเขาม่วงในปี สองพัน
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวจีนเชื้อสายฟุโจที่รักความเงียบสงบ
ใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่หวือหวาชอบการทำสวน
จึงนิยมประกอบอาชีพปลูกปาล์มและปลูกยางพารา
อาจดูไม่เหมือนกับวิถีชีวิตของคนจีนในแผ่นดินแม่
แต่ผลผลิตเหล่านี้กลับสร้างมูลค่า
ทำให้มาบอมริตกลายเป็นที่รู้จักของชุมชนอื่น
และเป็นพื้นที่เศรษฐกิจแห่งหนึ่งของอำเภอปะทิว
เริ่มแรกก็มีประมาณสัก สองสามพันไร่นะ เริ่มแรก
บรรพบุรุษเขาก็ทำเกษตรมา

คือทำสวนยางนี่สวนยางพารานี่เก่งครับ
ทีนี้ก็ขยายไปเรื่อยๆก็ขยัน
ทำอย่างเดียวครับปลูกยางแล้วก็ปลูกปาล์ม ปาล์มน้ำมัน
สารเจ้าแปะกงสารเจ้าแห่งแรกของตำบลดอนยาง
ปัจจุบันถูกพัฒนาให้เป็นมูลนิธิมาบอมริต
สถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยเชื้อสายจีน
เป็นศูนย์รวมแห่งความศรัทธาและถือเป็นสารเจ้าแห่งแรก
ก่อกำเนิดสารเจ้าอีกหลายแห่งในพื้นที่ใกล้เคียง
รวมถึงเป็นสถานที่สำคัญในการประกอบพิธีเทศกาลถือศีลกินเจ
ประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน
ที่สำคัญยังเป็นใจกลางเชื่อมความสัมพันธ์ของคนในชุมชนให้แน่นแฟนขึ้นด้วย
ชาวชุมชนมาบอมริตส่วนใหญ่อยู่อาศัยเหมือนญาติครอบครัวเดียวกัน
ปลูกบ้านคนละหลังแต่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พึ่งพาอาศัยกัน
ลักษณะเฉพาะของคนจีนคือมีความขยัน มุมานะ สู้งาน และรักอาชีพ
ก็มาอยู่ที่นี่ทำอาชีพสวนยางแล้วก็เปิดร้านค้า ขายปีก โชห่วยเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็ควบสวนยาง อ๋อตอนเป็นหนุ่มๆก็ทำทุกอย่างแหละสวนมั่งค้าขายมั่งอะไรพวกนี้ ชุมชนที่นี่จะสามัคคีกันมีอะไรก็ช่วยกันนะ วิถีชีวิตของ
ชุมชนบ้านมาบอมริตที่มีความผสมผสานไทยจีนอย่างลงตัว
กลายเป็นมนต์เสน่ห์ที่ยังคงกลิ่นอายวัฒนธรรมดั้งเดิม
สืบทอดให้คนรุ่นหลังได้เห็นสืบไป
อรพันธ์ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน